มาดูเรื่องราวดีกันหน่อยค่ะวันนี้ในโลกโซเชียลแชร์กันเยอะแล้วก็ชื่นชมกันเยอะมากนะคะ
น้องนักเรียนชั้นม หก โรงเรียนวัดสุทธิวราราม คือน้องเขาเล่นดนตรีเปิดหมวก
ก็หารายได้พิเศษอะไรแบบนี้แล้วก็กำลังจะเก็บแล้วกำลังจะกลับ
มีผู้ชายชาวจีนคนหนึ่งอยู่ดีเหมือนกับจะคิดสั้นฆ่าตัวตายกระโดดสะพานตากศิลป์
แล้วน้องเขาน่ารักมากนะพยายามไปพูดจากไกล่เกลี่ยแล้วน้องมีคนนึงก็พูดภาษาจีนได้ด้วย

คุยภาษาจีนได้ด้วย เนี่ยค่ะ เหตุการณ์ที่น้องๆนักเรียนชั้นม หกนะคะ โรงเรียนวัดสุทธิวราราม
พยายามจะพูดคุยกับหนุ่มชาวจีนที่กำลังคิดสั้นจะกระโดดสะพานตากสินฆ่าตัวตายเพราะเขาบอกเขามีปัญหารุมเร้า
แล้วก็หนึ่งในนักเรียนกลุ่มนี้พูดภาษาจีนได้
นี่คือคลิปช่วงเกิดเหตุเลยใช่ไหม

因为我也回回不了国，我也不会在这待。
เขาบอกว่าเขาอยากตาย เนี่ยเขาบอก เขาบอกเขาอยากตาย บอกบอยนะ
ไม่รู้ครับไม่รู้เลยครับ โอ้โหชื่นชมจริงๆน้องๆเก่งมากนะแล้วก็น่ารักมากเลยนะ
ช่วยกันอยู่หลายคนนะแต่คุณเขียนมาสอนสังเกตนะ จะมีน้องคนหนึ่งที่คือแบบล็อกแขนไว้เลยอะ
ใช่คือไม่ให้แบบเขาหนีไปฆ่าตัวตายแล้วก็ผู้ชายชาวจีนคนนี้พยายามที่จะฆ่าตัวตาย
ก่อนหน้านี้มาแล้วด้วยครั้งหนึ่งนะก่อนที่จะพยายามกระโดดสะพานตากสิน
แล้วคนก็ช่วยเอาไว้ได้อะแล้วก็จะมากระโดดอีกเนี่ยแล้วน้องช่วยได้น่ารักมาก
คุณอรพันธ์ขันทองคำนะคะก็ไปคุยกับน้องที่เป็นคณะกรรมการนักเรียน
อยู่มหกนะคะน้องพันธุ์เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้หกโมงเย็น
เขากับเพื่อนๆสิบกว่าคนค่ะไปรวมตัวกันเล่นดนตรีเปิดหมวกร้องเพลง
เวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะคะน้องบอกว่ากำลังเก็บของแล้ว
กำลังจะกลับโรงเรียนอยู่แล้วมีชายชาวจีนอายุประมาณสามสิบปี
เอาเงินมาหยอดลงกล่องบริจาค หนึ่งพัน หยวน แล้วก็เดินไป
ไปสักประมาณสิบห้านาทีชายคนเดิมกลับมาอีกสองรอบ
เอาเงินบริจาคมาให้อีก หนึ่งพันหกร้อย หยวน ถ้าเป็นเงินไทยมัน แปดพัน บาทเลยนะคุณภาคภูมิ
มันเยอะผิดปกติ น้องเลยเอกใจว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีเอาเงินเยอะขนาดนี้มาให้ อืม
แล้วหนุ่มชาวจีนคนนี้กลับมาอีกครั้งส่งโทรศัพท์มือถือให้ด้วย
แล้วก็ยกมือไหว้แล้วก็เดินไปน้องเลยเอกใจว่ามันไม่ปกติแล้ว
วิ่งตามเลยค่ะวิ่งตามเอาโทรศัพท์ไปคืนให้กับหนุ่มจีนคนนี้
แต่เขาไม่รับแล้วเขาก็พูดเป็นภาษาอังกฤษกับน้องว่า
ให้เก็บไว้ เอาไปแลกเป็นเงินสิหลังจากนั้นก็เริ่มระบายความในใจเป็นภาษาจีน
ลักษณะที่ว่าอยากฆ่าตัวตายอยากตายตามพ่อตามอากงที่เสียชีวิตไปแล้ว
ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วกลับจีนก็ไม่ได้ไม่อยากเอาอะไรติดตัวไปเลย
เข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น อีกส่วนหนึ่งก็จับแขนหนุ่มชาวจีนคนนี้เอาไว้
คือไม่ปล่อยอะไม่ปล่อยให้ไปฆ่าตัวตายอะแล้วทุกคนก็ช่วยกันหมดนะ
น้องกลุ่มนี้ช่วยกันเกลี้ยกล่อมไม่ให้คิดสั้น ปลอบเขาเพราะว่า
ร้องไห้ตลอดเวลาแล้วก็พยายามจะเดินหนีน้องๆแต่น้อง
ล็อกตัวไว้พยายามปลอบตลอดนะคะ แล้วก็พามานั่งที่ใกล้ อ่า
ล่ามมาคุยแจ้งตำรวจในพื้นที่ให้เข้ามาช่วย ระหว่างรอทุก
คนไม่ไปไหนนะ ระหว่างรอทุกคนยังเกลี้ยกล่อมต่อเนื่อง

เขาก็เลยลองเล่นดนตรีร้องเพลงจีนให้ฟังด้วย

แต่ปรากฏว่านุ่มจีนยิ่งร้องไห้ไง
เหมือนยิ่งนึกถึงนึกถึงบ้านอะไรแบบนี้
ก็พยายามจะไปฆ่าตัวตายน้องพันธ์เลยบอกหยุดก่อนหยุดก่อน

ก็เลยต้องช่วยพูดช่วยปลอบอะค่ะ

เขาจับมือของหนุ่มจีนคนนี้
แล้วเอาไปแตะที่หัวใจของน้องเอง

แล้วก็สบตาแล้วก็พูดเป็นภาษาจีนว่า
เชื่อใจผมไหม เชื่อใจผมสิ
โอ้โห หนุ่มจีนคนนี้นิ่งเลยคุณผู้ชม
มีสติสติมาท่าทีเริ่มอ่อนลง

หนุ่มจีนคนนี้ถึงยอมเปลี่ยนใจไม่ฆ่าตัวตายอะค่ะ
ผมมองตาเขาแล้วเขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่า

ในเมื่อพี่ยังคิดอยากจะฆ่าตัวเองตายอยู่

ผมจะปล่อยพี่ได้ต่อเมื่อพี่ยังไม่ฆ่าตัวตายแล้ว

พี่พี่เชื่อใจผมไหมพี่เชื่อใจไหมเป็นภาษาจีน

หลายรอบมองตาเขาผมมองตาเขาแล้วเขาก็มีท่าที่แบบสงบลง
ให้เงินมาตอนแรกก็ให้เงินเยอะผมก็ตกใจแล้วว่า

แต่สักพักนึงเอาโทรศัพท์มาให้แล้วมาบอกว่าจะฆ่าตัวตาย

ผมแบบทุกคนคิดเหมือนกันเลยไม่ต้องพูดเลย
ไปจับเลยเพราะว่าคนแบบจะมาตายต่อหน้าต่อตาครับ
คงยอมไม่ได้เพราะแบบว่าเราก็อยากช่วยเหลือซึ่งกันซึ่งกันและกันนะครับ
คิดว่าประเทศไทยถ้าสมมุติว่ามีคนมาตายอย่างนี้
จะส่งผลกระทบต่อประเทศเราแบบว่าการท่องเที่ยว
ดูแย่ดูไม่ดีมันจะส่งผลเสียครับ
ซึ่งกลับกันถ้าเราช่วยเขาอาจจะแบบเขารอด
ประเทศไทยอาจจะน่าเที่ยวมากขึ้นนักท่องเที่ยวจีนอาจจะกลับมามากขึ้น
มันก็ส่งผลดีกว่าที่เราจะปล่อยให้เขาตามไปเฉยครับ
แล้วว่าเขามาแบบต่อหน้าผมแล้วผมก็ปล่อยเขาไปไม่ได้จริงครับ

ยอดเยี่ยมเลยอะ
โชคดีจริงที่เจอน้องกลุ่มนี้แล้วพูดภาษาจีนได้นะ

ล็อกตัวเอาไว้อย่างเดียวไม่ให้ไปกระโดดสะพาน

แล้วน้องระหว่างนั้นเขาก็แจ้งตำรวจด้วย

แล้วก็พาหนุ่มชาวจีนคนนี้

คนนี้เมื่อกลางวันก็พยายามที่จะฆ่าตัวตายมาแล้วครั้งหนึ่ง
กระโดดตึกฆ่าตัวตาย

ให้กลับมาก็คิดว่าจะสงบสติอารมณ์ได้แล้วนี่ค่ำก็มาที่สะพานตากศิลป์อีกนะครับ
ขณะที่ทางโรงเรียนนะครับ อาจารย์วชิรวิทย์มั่งมูล
ซึ่งเป็นครูที่ปรึกษาคณะกรรมการนักเรียนโรงเรียนวัดสุทธิวราราม
บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นความภาคภูมิใจของครูและเพื่อนในโรงเรียนอย่างมาก
ทุกคนล้วนชื่นชมเด็กกลุ่มนี้ที่พยายามเข้าไปพูดคุยกับหนุ่มชาวจีน
สามารถช่วยชีวิตจากการฆ่าตัวตายไว้ได้
ส่วนน้องพันธุ์น้องพันธุ์มีครอบครัวเชื้อสายจีนอยู่แล้ว
ก็เลยสามารถสื่อสารพูดคุยกับชาวจีนได้ด้วยความเข้าใจ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ทางโรงเรียนจะมีการมอบประกาศนียบัตรให้กับเด็กกลุ่มนี้
เพื่อให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมเรื่องการทำความดี
ครับพรุ่งนี้เราจะมีการมอบประกาศนียบัตรในเบื้องต้น
ให้กับน้องที่ไปช่วยชีวิตนักท่องเที่ยวคนนี้ครับ
แล้วก็ตอนนี้ทางหน่วยงานต่างในโรงเรียนครับ
เช่นสมาคมนักเรียนเก่าสมาคมผู้ปกครองและครูชมรมต่าง
ในโรงเรียนก็ติดต่อมาแล้วนะครับ
เรื่องของขวัญและกำลังใจที่จะมอบให้กับน้องต่อไปครับ
คนก็ชื่นชมน้องกลุ่มนี้นะคะ

แล้วก็ใช้จิตวิทยาเป็นพูดภาษาจีนได้คือโอ้โห ชื่นชมครบถ้วน
เขาใช้สังเกตไงใช่ไหมเขาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้

สังเกตตั้งแต่ทำไมให้เงินเราเยอะจัง